เป็นคดีใหญ่แล้วก็ต้องตามความคืบหน้าต่อ
คดีของน้องดาวอะค่ะวัยสิบแปดปี
ที่เป็นนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนแห่ง๑
ออกจมูกแล้วก็ที่หน้าอกเนี่ยเลือดเปื้อนเต็มไปหมดเลยครับคือทางครอบครัวของน้องดาวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต
คือสงสัยถึงขั้นที่ว่าถูกหล่อลวงออกมาถูกมอมเหล้ามอมยาอะไรหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าก็มีการเรียกคนที่ร่วมสังสรรค์กับน้องดาวก่อนน้องดาวจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

คือพ่อของน้องดาวบอกว่าน่าจะเป็นลักษณะของการถูกมอม
คือน้องดาวเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้ไม้ยาวหน้าบ้านบ้านอยู่
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยค่ะ เมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ พ่อบอกว่าเชื่อว่าลูกสาวถูกล่อลวงให้ออกไปนอกบ้าน
แล้วถูกหลอกให้ดื่มเหล้าจนเมาไม่มีสติ
ที่มานอนเสียชีวิตนอกบ้านแบบนี้
คาดว่าลูกสาวถูกเคลื่อนย้ายร่างออกมาด้านนอกค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พ่อบอกว่าอยากจะให้ตำรวจคลี่คลายคดีนี้ให้กระจ่าง
เพื่อลูกสาวจะได้รับความเป็นธรรม
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของน้องดาวได้มีการประกอบพิธีชาปนกิจศพน้องดาวไปแล้วนะคะ
ทีนี้ก็ต้องมาตามความคืบหน้าทางคดี
เต๋าค่ะอยู่ในเหตุการณ์กับน้องดาวคืนนั้น
บอกว่าก็นั่งสังสรรค์อยู่กับน้องดาว
น้องดาวเมาค่ะเพราะว่ามีการเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเข้าไปในปริมาณมาก
ทุกคนที่นั่งอยู่ด้วยกันตกใจ อันนี้ข้อมูลจากในเต๋านะคะ
ที่บอกว่าตัวเองก็อยู่ในเหตุการณ์ล้อมวงดื่มอยู่ด้วยกัน
น้องดาวพูดกับในพัฒน์ว่าพาไปนอนหน่อย อยากพักผ่อน
แต่ตอนนั้นไม่ได้มีอาการช็อกหมดสติ
ในพัฒน์พาน้องดาวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านยายก็คือบ้านที่พบศพอะค่ะ
ช่วงนั้นก็ไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากในพัฒน์พาน้องดาวไป
ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านไม่ได้ดื่มต่อแล้ว
ยืนยันว่าระหว่างที่อยู่ในวงเล่าในช่วงเวลาตรงนั้น
ไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครขืนใจรุมโทรมน้องดาวค่ะ
อันนี้ข้อมูลจากในเต๋า วันนี้ทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านในพัฒน์นะคะคนที่บอกว่าพาน้องดาว
ไปที่บ้านยายก็คือบ้านที่พบศพอะค่ะครับบ้านยังปิดเงียบค่ะ
รู้มาว่าในพัฒน์ในเต๋าในทีไม่อยู่บ้านเพราะตำรวจเรียกไปสอบปากคำเพิ่ม
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจไปเจอหลักฐานเพิ่มค่ะคุณผู้ชม
ก็คือถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วไปเจอในบ่อเกลอะที่บ้านยายของในพัฒน
ก็คือบ้านที่เจอศพน้องดาวอะค่ะแต่ยังไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นของใคร
ต้องตรวจพิสูจน์เพิ่มเติม ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
บ้านหนองสำรงผู้ใหญ่ภัยบูลพุกคุ้ยก็บอกว่า
หลังจากเกิดเรื่องนี้ก็สังเกตเห็นว่าในพัฒน์เนี่ยเงียบเลยไม่พูดไม่คุย
ปกติก็เป็นคนที่ออกมาเจอผู้คนบ่อยๆตัวผู้ใหญ่บอกว่าบ้านผมก็อยู่
ติดกันกับบ้านในพัฒน์นะในพัฒน์เงียบไม่คุยกับใคร
ก็พยายามพูดให้กำลังใจว่าทุกปัญหามีทางออกนะ ผู้ใหญ่บอกว่าส่วนตัวไม่ได้คิดนะคะ
ว่าเด็กเด็กกลุ่มนี้จะเป็นคนก่อเหตุจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้เพราะที่ผ่านมาก็เห็นเด็กเด็กกลุ่มเนี้ย
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ก็อาจจะมีบ้าง
ยุ่งเกี่ยวกับอบัยมุกดื่มเหล้าเมาเมาอะไรกัน ป้าที่อยู่ข้างบ้านในพัฒน์ก็บอกว่า
ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก จนทำให้น้องดาวต้องเสียชีวิต
คือป้าข้างบ้านบอกว่าด้วยความที่อยู่ข้างบ้านในพัฒน์นะคะ
ก็สงสารในพัฒน์ เพราะหลังจากเกิดเหตุก็เก็บเนื้อเก็บตัวเงียบไม่คุยกับใคร
จริงแล้วทางฝั่งของในพัฒน์อยากไปร่วมงานศพน้องดาวเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
แต่ก็กลัวว่าครอบครัวของน้องดาวจะเอาเรื่องก็เลยไม่มีใครกล้าไปงานศพค่ะ
ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเพียงแต่รู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ป้าคิดนะนะว่าถ้าจำเลยมันคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
เพียงแต่เขารู้เท่าไม่ถึงการว่าเออว่ากรณีนี้เขาเจ็บเขาเป็นยังไง
อย่างเงี้ยแบบเด็กมันไม่เคยเผชิญโลกนี้มาก่อนอย่างเงี้ย
เขาก็มีแค่ยายที่แก่แล้วกับน้าที่เป็นวรโรคดื้อยา
ก็มีแค่นั้นนะที่ว่าญาติแท้ของเขาอะ
เข้าไปอะเพราะเขาไม่รับรองความปลอดภัยเสร็จงานแล้วค่อยคุยกัน

ธรรมดาเด็กไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันก็ต้องคิดมาก
คิดเครียดไม่อยากจะเจอหน้าคนอะไรธรรมดาอยากอยู่เงียบคนเดียว
ผมก็เคยบอกมันบอกว่า ทุกอย่างมีทางแก้ ใครก็ไม่อยากให้เกิด
ทีนี้นะคะความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ได้นำตัววัยรุ่นชายหญิงที่อยู่ในคืนเกิดเหตุทั้งหมดห้าคน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะที่สพท่าม่วงเมื่อวานนี้
ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็มารออยู่ที่หน้าห้องสืบสวน
สอบปากคำเจ็ดชั่วโมงกว่าค่ะตำรวจอนุญาตให้ครอบครัว
รับตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งห้าคนกลับบ้านได้ในช่วงกลางดึก
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะที่ต้องนำตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งห้าคน
สอบปากคำเพิ่มเติมเพราะว่ามีข้อมูลหลายจุดที่ห้าคนนี้
ให้การคลุมเคลือ เจ้าหน้าที่เลยต้องสอบแยกทีละคนนะคะ
จะได้ได้ข้อมูลที่เป็นความจริงได้ข้อเท็จจริงมากที่สุด
ทะเบียนกไก่นหนูหกหกห้าหกกาญจนบุรี
กลุ่มวัยรุ่นใช้ขับไปรับน้องดาวออกมาจากบ้านในคืน
ก่อนเกิดเหตุนะคะ คือไปเก็บหาหลักฐานในรถคันนี้ด้วยนะคะ
หาหลักฐานอย่างละเอียดเพื่อนำไปใช้ประกอบในการสืบสวนสอบสวน
ผู้กำกับสพท่าม่วงบอกว่าจนถึงตอนนี้
ยังไม่ดำเนินคดีอะไรกับใคร
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ร่วมดื่มสังสรรค์
น้องดาวผู้เสียชีวิตครับเพราะว่าเบื้องต้นสิ่งสำคัญคือ
ถึงจะสามารถสรุปได้ว่าจะต้องมีการดำเนินคดี
กับใคร ข้อหาอะไรบ้าง ทีมข่าวไปที่สภ.อืม ครับ ท่าม่วงค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจเรียกในพัฒน์ในเต๋าในที
ไปสอบปากคำเพิ่มอีกรอบจริงแล้วสามคนนี้ก็สอบปาก
คำกันไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้เค้นสอบเจ็ดชั่วโมงกว่าที่
เล่าให้ฟังค่ะวันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อคืนห้า
คนวันนี้เรียกมาสาม นอกจากนี้ค่ะสอบปากคำแม่ของใน
ทีแม่ของในเต๋าและพ่อของในพัฒน์รวมถึงยายของในพัฒน์
เจ้าของบ้านที่พบศพน้องดาวด้วยนะคะครับตำรวจเชิญตัว
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าคือ
มันมีประเด็นใหม่อะค่ะจากการสอบปากคำวันนี้คือประเด็น
นอนในบ้านของยายในพัฒน์นะคะจากการสอบสวนเนี่ย
ได้ข้อมูลมาว่าหลังจากที่ในพัฒน์ พาน้องดาวไปนอนในห้องนั้น
ในพัฒน์ ทิ้งให้น้องดาวนอนคนเดียวจนเช้าค่ะ ครับ
แต่พอตอนเช้า พบว่าน้องดาวเสียชีวิต ก็เลยปั๊มหัวใจ
จนเลือดไหลออกปากออกจมูก จากนั้นอุ้มร่างน้องดาว
ไปวางไว้ตรงโซฟาไม้หน้าบ้านแล้วแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้เป็นประเด็นใหม่เพิ่มเติมเข้ามาครับ
คือเพิ่งได้ข้อมูลจากการเค้นสอบปากคำเพิ่มวันนี้
วันนี้ผู้ปกครองของทั้งสามคนทั้งในพัฒน์ในเต๋าในที
ก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวนะคะครับ
แค่ว่าคุยกับตำรวจไปหมดแล้วกลัวว่าจะไปส่งผลกระทบกับรูปคดี
แล้วอย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะที่ไปเจอถุงยางอนามัยใช้แล้ว
ในบ่อเกลอะบ้านที่น้องดาวเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ก็มีประเด็นเพิ่มค่ะอ่า
เพราะว่าจากการเค้นสอบวัยรุ่นชายสามคนครับ
หนึ่งในนั้นสุดท้ายเนี่ยนะเปิดปากรับสารภาพ ครับ
ว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาวผู้เสียชีวิตจริงนี่ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อืมอันนี้ต้องตรวจสอบและขยายผลเพิ่มนะคะ
เพราะว่าบ้านที่พบศพก็ไม่ใช่บ้านที่ไปนั่งดื่มกินกันนะ ใช่
พอเขาเกิดอาการตามที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์กล่าวอ้าง
ว่าเขามีอาการลักษณะเหมือนกับจะน็อกจะช็อกอะไรก็แล้วแต่ อะไรอย่างนี้ค่ะ
พาเขาขี่จักรยานยนต์ขึ้นมาแล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ ค่ะ
ใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับ